กรุงเทพมหานครไม่อนุญาตให้พักพลังประชารัฐใช้พื้นที่สวนลุมพินีเปิดปราศัยนะครับ
โดยเกรงว่าจะกระทบกับผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง
ขณะที่พักเพื่อไทยได้เปิดยุทธศาสตร์สิบด้านการท่องเที่ยว
โดยชูนโยบายตั้งเป้าเพิ่มรายได้สองล้านล้านในสามปี

พักเพื่อไทยเปิดนโยบายการท่องเที่ยวตั้งเป้าเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นสองล้านล้านในสามปี
ภายใต้ยุทธศาสตร์ สิบ ด้าน และสานต่อนโยบายยกเลิกวีซ่านักท่องเที่ยวจีน
หวังเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเป็น สิบห้า ล้านคน และยกระดับสตรีทฟู้ดของไทยให้มีชื่อเสียงและคุณภาพระดับโลก
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคบอกว่า
การท่องเที่ยวคือฐานเศรษฐกิจใหม่รองรับโลกยุคใหม่ภายใต้แนวคิดหยิบสด
คือหยิบเงินจากนักท่องเที่ยวได้ทันที รัฐบาลพร้อมเตรียมทุนให้กู้ยืมไปสร้างธุรกิจ
เพื่อให้เกิดเศรษฐีใหม่เพราะพรรคคาดการณ์ว่าในอนาคตงานจะลดลงเรื่อยๆคนจะตกงานมากขึ้น
เพิ่มรายได้การท่องเที่ยวจาก สอง ล้านกว่าล้านเป็น สาม ล้านล้าน
ตรงนี้จะทำให้เกิดการจ้างงานขึ้นมาเป็น แปด ล้านคน
วันนี้เราต้องทำให้คนตกงานเป็นคนเปลี่ยนงาน
คนที่เรียนจบมากลับไปช่วยพ่อแม่ทำโฮมสเตย์ทำร้านขายกาแฟทำร้านขายของขายให้นักท่องเที่ยวได้
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
พร้อมด้วยแก่นำปลุกกระแสกอทมช่วงโค้งสุดท้ายการเลือกตั้ง
ย้ำนโยบายกรุงเทพห้ามิติ
นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคเชื่อว่า
ผู้สมัครของพักจะชนะใจคนกอทม.
เพราะเป็นคนคุณภาพมาด้วยใจบริสุทธิ์
ไม่มีเล่เหลี่ยมทางการเมือง
ทั่วประเทศขนาดนี้ กระแสพลังประชารัฐมาแรงมาก ขณะที่หลายฝ่ายก็ออกข้อมูลให้พวกเราหวั่นไหว อันนั้นก็เป็นยุทธศาสตร์
ของการต่อสู้ ขอให้เราสบายใจว่าพรรคทำโพลตลอดเวลา และพรรคมั่นใจ
ว่าไม่สามารถอนุญาตให้ใช้สถานที่ในการจัดการปราศัยได้
เนื่องจากสวนลุมพินีไม่ได้อยู่ในเจ็ด
สถานที่ที่อนุญาตให้ใช้หาเสียง

มารักษาตัวในโรงพยาบาลได้
แต่อนุญาตให้เดินหาเสียงกับประชาชนได้
นายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์
โดยสารรถไฟข้ามคืนไปยังจังหวัดลำพูน
เพื่อช่วยผู้สมัครสอสอภาคเหนือของพักหาเสียง

ถือว่าได้ริเริ่มในสมัยนายชวนเป็นนายกรัฐมนตรี
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้า
ให้ก่อสร้างรางคู่ในเส้นทางชาญเมืองสี่เส้นทาง
ระยะทางรวมกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร
วงเงินกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
พรรคประชาชาติเปิดนโยบายฟื้นฟูและพัฒนาสังคม

โดยเฉพาะการดูแลผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป
รัฐจะมีเงินบำนาน สามพัน บาทต่อเดือน
ให้ไทยเป็นประเทศแห่งความกระตันยู

รับซื้อหนี้ที่มีปัญหามาบริหารจัดการ
ใช้กลไกของรัฐในการพัฒนาเพิ่มมูลค่า

พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพักบอกว่า
นโยบายของพักไม่ได้ใช้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
แต่เป็นนโยบายของคนทั้งประเทศ
นายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหัวหน้าภักดิ์ไทยรักธรรม

และผู้สมัครสอสอจังหวัดบุรีรำทั้งแปดเขต
แต่งตัวด้วยชุดไทยตามสไตล์ท้องถิ่น
ลงพื้นที่หาเสียงบริเวณตลาดสดร้านค้าสถานีรถไฟ

พร้อมชูนโยบายส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมการท่องเที่ยว
และลดภาระหนี้สินให้กับประชาชน
ผ่านการส่งเสริมการขายสินค้า
ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบสหกรณ์ออนไลน์

ทางพักจะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

พันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณโฆษกพรรค

บริเวณตลาดนัดจตุจักรบ้านฉางจังหวัดระยอง
ชูนโยบายแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน

สอดรับกับเมืองอุตสาหกรรมใหญ่

สมัครจังหวัดสมุทรปราการพักภูมิใจไทย
สร้างสีสันด้วยการนำทีมงาน
หน้ากากรูปหน้าของนายหนึ่งสกล
พร้อมชูนโยบายช่วยเหลือคนจน
เพิ่มรายได้เพื่อแก้ปัญหาปากท้อง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน